นี่แหละค่ะบินมาเยือนเมืองไทยเพื่อร่วมฉลองและกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสาธารณรัฐเกาหลีและประเทศไทยเป็นปีที่ หกสิบเอ็ด แล้วนะคะ
งานนี้ยูริก็จัดโชว์เล็กเอาใจแฟนให้หายคิดถึงกันด้วยค่ะ

เลยนะคะ และยังปากหวานบอกว่าดีใจมากเลยที่ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยค่ะ
เห็นยูริแล้วก็คิดถึงจีจีจีจีจีในตำนานเหมือนกันนะ
ว่าหลายคนน่าจะร้องเพลงเขาได้เหมือนกันนะคะ